แต่จริงแล้วต้องชื่นชมนะคะว่าคุณพจน์อานนท์
สามารถทำให้หนังไทยของเรากลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งได้
แต่วงการหนังไทยของเรามีผู้กำกับหลาย
คนนะคะที่สามารถทำหนังดีๆออกมาแล้วสร้างรายได้ทะลุร้อยล้านบาทมีใครกันบ้างไปดูกันค่ะ ไม่พูดถึงคนนี้คงไม่ได้นะคะสำหรับอุ๋ยนนทรีนิมิตบุตรค่ะเพราะถือเป็นผู้กำกับหนังคนแรกๆที่ขึ้นทำเนียบผู้กำกับร้อยล้านหลังหยิบเอาตำนานแม่นาคพระโขนงมาตีความใหม่ทั้งในด้านโปรดักชันและเนื้อหาที่มีความดราม่าเข้มข้น
ผ่านภาพยนตร์เรื่องนางนาคที่ออกฉายในปี สองพันห้า
โดนใจคอหนังค่ะโกยรายได้ไป หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าล้านหกแสนบาท
เรื่องนี้ก็ได้คุณซายอินทิราเจริญปุระแล้วก็วินัยไกรบุตรนะคะ

ใช่เป็นหนังนางนาคที่น่ากลัวเพราะว่าหลังเนี่ยจะมีในลักษณะของตลกก็มี
เป็นละครก็มีแต่เวอร์ชันนี้น่ากลัวที่สุดใช่
ต่อกันที่ปื๊ดธนิตจิตนุกูลนะคะคนนี้หายหน้าหายตาไปนาน
หลายคนอาจจะลืมไปแล้วว่าภาพยนตร์อิงประวัติศาสตร์เรื่องบางรจานในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เนี่ย
เขานั่งแท่นเป็นผู้กำกับเคยปลุกกระแสรักชาติท่ามกลางยุคฟองสบู่แตกมาแล้วนะคะ
และสามารถทำรายได้ไปถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดล้านบาทค่ะ
ก็เป็นภาพยนตร์ที่แจ้งเกิดคุณตั๊กบงกฎ บางระจันนะคะใส่ตะเบงมาร
ถัดมาอีกหนึ่งปีนะคะในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ต้อมยุทธเลิศสิบประภาคค่ะ
ก็ติดโผล่ผู้กำกับร้อยล้านหลังส่งภาพยนตร์แอคชั่นสุดแนวอย่างมือปืนโลกพระจันทร์ออกมานะคะ
ก็โดนใจทั้งผู้ชมและนักวิจารณ์เก็บเงินเข้ากระเป๋าไปได้หนึ่งร้อยยี่สิบสามล้านบาท
พี่มิ้วอันนี้น่าสงสัยมากเลยมีแต่ดาราตลกทั้งนั้นเลยนะคะ
ทั้งป่าเทพโพงามแล้วก็ดาราตลกมากมายเลยแต่เป็นหนังแนวแอคชั่นดราม่า
ใช่ ดังเลยนะเรื่องนี้

คุณเต๋าสมชายเข็มกลัด อ่านำแสดงด้วย นี่มีทั้ง คุณหม่ำด้วย นะคุณ เท่ง เป็นไงอะ พวกเขาใส่สูทเหมือนพวกเรา เด๊ะเลย
คือตลกอะ อ่าไป
ในปีเดียวกันนะคะยังมีภาพยนตร์อิงประวัติศาสตร์สุดยิ่งใหญ่ด้วย
อย่างเรื่องสุริโยไทยค่ะที่สร้างจากพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ในวรโอกาสที่ทรงเจริญพระชมพันศา หกสิบเก้า พันศานะคะ
ซึ่งก็ได้รับคำวิจารณ์ว่าสร้างได้อย่างละเมียดละมัยใส่ใจในทุกรายละเอียด
โดยเฉพาะเครื่องแต่งกายทรงผมและฉากประกอบค่ะ
ซึ่งก็ส่งให้ท่านมุ้ยหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลในฐานะผู้กำกับขึ้นแทนเป็นผู้กำกับร้อยล้าน
หลังภาพยนตร์โกยรายได้ถึง สามร้อยยี่สิบสี่ล้านห้าแสนบาทในกรุงเทพ เขตปริมณฑลนะคะ และจังหวัดเชียงใหม่
ขณะที่ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ยังติดอันดับหนังทำเงินในประเทศไทยสูงที่สุดในยุคนั้นอีกด้วย
เพราะว่ารายได้รวมทั้งประเทศอยู่ที่ หกร้อย ล้านบาทค่ะ ค่ะ
ภาพยนตร์ของท่านมุ้ยทุกๆเรื่องนอกจากจะทำเงินแล้วได้รางวัลเป็นได้กล่องและได้เงินด้วย
รางวัลนี่กวาดรางวัลมาเพียบเลยนะคะ
ใช่ค่ะและหลังจากนั้นนะคะท่านมุ้ยในฐานะผู้กำกับร้อยล้านเนี่ยก็เดินหน้าสร้างภาพยนตร์แห่งอิสรภาพฟอร์มยักษ์
ตำนานสมเด็จพระนเรสวนมหาราชที่มีถึงหกภาคด้วยกันนะคะ
ทั้งองค์ประกันหงสา ประกาศอิสรภาพ ยุทธนาวี ศึกนันทบุเรง ยุทธหัตถี และอวสานหงสาค่ะ
ซึ่งทุกภาคก็ล้วนทำรายได้เกินร้อยล้าน ขณะที่รายได้รวมทุกภาคก็ทะลุ หนึ่งพัน ล้านบาท
ก่อนหน้าที่จะเป็นภาพยนตร์อิงประวัติศาสตร์นะคะทำไมทีมงานไม่มีภาพภาพยนตร์เรื่องเสียดายอย่างเงี้ย
เสียดายภาคหนึ่งเสียดายภาคสองแบบนี้

ทันเหรอคะตอนนั้นพี่มิ้ว อายุสิบสี่ค่ะใสๆเลย
เป็นนางเอกท่านมุยนะคะคุณผู้ชมค่ะ

แล้วก็ได้รางวัลเยอะเลยนะคะ
รวมตัวกันทำภาพยนตร์เรื่องแรกแฟนฉันก็ประสบความสำเร็จทั้งด้านกระแสตอบรับและรายได้เป็นอย่างสูง
โดยเป็นภาพยนตร์ที่ทำรายได้มากที่สุดในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ด้วยตัวเลข หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาทค่ะ
และหลังจากนั้นผู้กำกับหลายคนในแก๊งแฟนฉันก็ผลิตผลงานที่ทำรายได้ทะลุร้อยล้านออกมาอีกหลายเรื่องนะคะ เรื่องนี้ก็ แจ้งเกิดนะ โอ้โ ห ค่ะ
จนพระเอกนางเอกตัวน้อยตอนนี้เป็นสาวเป็นนุ่มกันแล้ว
ตอนนี้แจ๊คแฟนฉันก็โด่งดังไปแล้วนะ
แจ๊คตอนเด็กตลกน่ารักนะคะโตมาก็ยังตลกอยู่
ยังไม่ทิ้งยังไม่ทิ้งฟอร์มเดิมนะคะ
เริ่มจากปิ๊งอดีศรกันเลยนะคะสำหรับผู้กำกับคนเก่งคนนี้ค่ะ
กับรถไฟฟ้ามหานเธอในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง กวาดรายได้ไป หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดแปดสอง ล้านบาทค่ะ
ก็แจ้งเกิดคุณคริสหอวังจากภาพยนตร์เรื่องนี้
เป็นนางเอกร้อยล้านไปเลยนะคะพี่มิ้ว
และ ไอ ไฟ Thank you Love You ในปี สองพัน
ส่วน ไอ ไฟ Thank you Love You อยู่ที่ สามร้อยสามสิบล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทค่ะพี่
โอ้โหแจ้งเกิดใครรู้ไหมคะคุณพระเจ้าโจ๊ก
ทั้งสองเรื่องเลยฮามากหน้านิ่งก็ฮาแล้ว
ต้องขอบคุณผู้กำกับนะที่รู้ว่าเขามีคาแรคเตอร์ที่ตลกได้ขนาดนี้ จริง
ทะลุโอ้โหหนึ่งพันล้านบาทค่ะสำหรับภาพยนตร์เรื่องพี่มากพระขนงค่ะ
และนอกจากพี่มากพระขนงที่ออกใช้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แล้ว
ก่อนหน้านี้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ภาพยนตร์เรื่องกวนมืนโฮ
ที่เขาทำหน้าที่กำกับแบบฉายเดี่ยวเป็นเรื่องแรก
ก็ทำรายได้หนึ่งร้อยสามสิบล้านบาทแล้วด้วยค่ะ
กวนมึนโฮนี่สรุปตอนสุดท้ายก็ยังไม่รู้ชื่อพระเอกกับนางเอกนะคะพี่มิว อืม
เขามีมุมตลกที่น่ารักแล้วก็คนชอบ

เขาก็ยังมีภาพยนตร์เรื่องชัตเตอร์กดติดวิญญาณนะคะในปี สองพันห้า
กำกับร่วมกับภาคภูมิวงภูมินะคะ
ซึ่งเป็นหนังแนวสยองขวัญที่ทำรายได้สูงถึง หนึ่งร้อยเก้าล้านเก้าแสนแปดหมื่น บาท
และยังถูกต่างชาติซื้อลิขสิทธิ์ไปรีเมคอีกด้วยค่ะ
เรื่องนี้น่ากลัวมาก น่ากลัวสมัยก่อนดูแล้วน่ากลัวจริง
ใช่ผีคือตามตลอดเวลาคุณอิมอะ
แต่ถ้าใครมาเล่าตอนจบจะโกรธมากเลยนะ
โกรธมากว่าทำไมปวดหลัง

งงมากแล้วทุกวันนี้ก็ยังเวลาปวดหลังก็คือคิดอย่างนั้นอยู่
ค่ะเอามาต่อกันที่อีกหนึ่งผู้กำกับคนเก่งนะคะสำหรับจิมโสพลศักดาพิสิทธิ์ค่ะ
เป็นผู้กำกับอีกหนึ่งคนนะคะที่สามารถพาหนังสยองขวัญที่สร้าง
และดัดแปลงมาจากเหตุการณ์จริงอย่างลัดดาแลนด์
ซึ่งออกฉายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ทำรายได้ทะลุร้อยล้านบาท
โดยตัวเลขอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ล้านบาทค่ะ
ค่ะแล้วก็ระดาแลนด์ก็มีมาทำเป็นละครเวทีด้วย
ใช่จริงแล้วที่จังหวัดเชียงใหม่ก็มีหมู่บ้านรัฐดาแลนด์
ซึ่งเขาก็กล่าวขานกันว่าสยองมาก

ต่อกันที่ปรัชญาปิ่นแก้วค่ะ
ผู้กำกับและโปรดิวเซอร์ชื่อดังนะคะ
ผลงานแอคชั่นสุดมันอย่างต้มยำกุ้งกับองค์บากสอง
และ หนึ่งร้อยสองล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทตามลำดับค่ะ
สำหรับคุณยอดเริกชัยพวงเพชรนะคะ
คือผู้กำกับหนังที่ปล่อยผลงานออกมาทีไร
คอหนังแนวโรแมนติกคอมมาดี้ก็ไม่เคยจะผิดหวังเลยนะคะ
การันตีได้จาก สามสิบสอง ธันวาในปี ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ค่ะ
ทำรายได้ไป หนึ่งร้อยห้าล้านห้าแสนหกหมื่นบาท

ชื่อของเขาก็ส่งให้ภาพยนตร์เรื่องสุดเขตเสลดเป็ด
และมาปิดท้ายกันที่ตลกอาวุโสอย่างคุณโน๊ตเชิญยิ้มนะคะ
ที่เมื่อนั่งแท่นเป็นผู้กำกับก็ประสบความสำเร็จอยู่ไม่น้อย
โดยเฉพาะกับหลวงพี่เท่งที่ออกฉายในปี สองพัน
กับตัวเลขรายได้ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดล้านเจ็ดแสนแปดหมื่น บาท
เป็นหนังตลกของไทยเรื่องแรกนะคะที่ทำรายได้เกินหนึ่งร้อยล้านบาท
และยังถือเป็นต้นแบบความสำเร็จของหนังแนวคอมเมดี้

ค่ะก็ชื่นชมผู้กำกับทุกท่านนะคะ
ที่ทำหนังทำภาพยนตร์มาถูกใจคอหนัง
แล้วก็ไปดูกันเยอะเลยก็อยากจะส่งเสริมนะ
สำหรับภาพยนตร์ไทยนะคะ ใช่แล้วค่ะ